ยังไงคะ ทักทาย ใครคะ เอ่อว่า จะลอง ลองทดสอบดู ว่ามือจะไปถึงไหมถ้าระยะประมาณนี้
มือคนที่อยู่ตรงนี้จะไปถึงคนด้านนี้ไหมทำได้ไหม นี่นี่
คุณสุภาษารากำลังพูดถึงข่าวนี้หรือเปล่า ข่าวที่เรากำลังจะให้ดูภาพต่อไปเนี้ย อ่าอ่า
ว่ามือปริศนามันโผล่มาจากไหนใช่ไหมมันโผล่มาหลังผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะ
ทีนี้มันก็น่าแปลกใจนะคุณเอาง่ายคือคนที่เขาอยู่ในภาพอะ
ทุกคนนะพอเห็นรูปแล้วทุกคนตกอกตกใจไปไหว้พระจะไปรดน้ำมนต์กันใหญ่เลย
เดี๋ยวดูภาพกันหน่อยดีไหมคะแล้วเดี๋ยวช่วยกันคิดนะว่ามือที่มันโผล่เนี่ย
มันเป็นมือใครเนาะอะภาพวงแดงๆที่เราวงให้คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นมือปริศนาค่ะคือหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็หลอนแหละ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามือของใครโผล่อยู่เหนือศีรษะของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองคือนายสมครานเครือบุญเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะนายสมครานก็เปิดเผยให้ฟัง
บอกว่าเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมในงานเลี้ยงชาวพยาวคืนถิ่น
ก็จัดขึ้นที่ร้านอาหารที่เชียงใหม่ถ่ายรูปกันค่ะปรากฏว่ามีมือปริศนาเนี่ย
กางอยู่บนศีรษะของนายสงครานแต่คุณผู้ชมดูดีนะว่าน่าจะมาได้ยังไง
คือหนึ่งไม่ใช่มือของนายสงครานกับผู้หญิงที่อยู่ข้างแน่แหละ

พอมือนี้มันโผล่มาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงเสื้อสีแดงที่อยู่หลังนายสงครานหรือเปล่า

คุณสุภาษาดูมือแล้วมือที่โผล่มานี่น่าจะเป็นมือซ้ายถูกไหม
ใช่นิ้วโป้งอยู่ คนคนนั้นนะคะก็ที่สวมเสื้อแดงก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นมือเขาหรือเปล่า
แต่เราต้องบอกคุณผู้ชมก่อนที่เราเบลอไว้อะค่ะ
ที่เบลอไว้เนี่ยคือมือซ้ายของผู้หญิงชุดแดงเนี่ยเขาถือแก้ววายอยู่

ส่วนจะเป็นมือของผู้ชายเสื้อขาวที่ยกนิ้วโป้งอยู่ข้างหลังก็ไม่น่าจะใช่เพราะนิ้วเขายกนิ้วโป้งอยู่

ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อดำใส่แว่นก็ไม่น่าจะใช่อีก

มันมันยาวไปเ ออทีเนี้ยมือใครก็เลยกำลังกำลังงงกันอยู่อะค่ะ อ่า
แล้วมือนี้มันเป็นลักษณะมือขาวซีด
ทีนี้คุณสงครานเขาก็ถามเพื่อนทุกคนแล้วนะ
ทุกคนบอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังนะ
เพราะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามีเพื่อนแอบอยู่ข้างหลัง
แล้วก็ยกมือขึ้นมาแบบทักทายแบบนี้หรือเปล่า

พอเห็นภาพทุกคนขนลุกสู้เลยค่ะ
แล้วนายสมครานพร้อมกับเพื่อนเนี่ย

วัดศรีดอนมูลที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปขอให้กับพระครูสิริศิลสังวรหรือว่าครูบาน้อยเตชปัญโย
เกจิอาจารย์ล้านนาให้ช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อย
ถวายสังขทานให้กับผู้ที่ล่วงลับ
ทำพิธีบังสุกุลดิบเพื่อให้มีชีวิตใหม่
แล้วก็เกิดความเป็นมงคลกับชีวิตด้วย
ทีนี้เห็นไหมคะนักข่าวของเราก็ไปถาม
พี่สงครานเล่าให้ฟังหน่อยสิคือพี่คิดว่ายังไง
อันนี้เห็นไหมทำบังสุกุลนะคะคุณผู้ชม

จริงก่อนหน้านี้พี่ก็มีแฟนแล้วแฟนพี่เนี่ยเสียชีวิต
หลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์แปลกขึ้นกับพี่บ่อยเหลือเกิน
จากภาพมือที่โผล่มาบนหัวแล้วเนี่ยนะ

มีเค้กมาตั้งก็มีเค้กสองก้อนมาตั้ง

แต่ตอนที่พี่สงครานกำลังจะเป่าเค้กอะค่ะ
ปรากฏว่าตอนก้มลงกำลังจะเป่านะคุณ

เทียนที่อยู่บนเค้กสิมันดับเลยอะค่ะ

ใช่แต่ว่าไอ้ก้อนที่อยู่ใกล้กันเนี่ย

ก็เลยเอ๊ะอ้าวแล้วใครเป่าล่ะ

ก็คิดว่าน่าจะเป็นแฟนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อาจจะวนเวียนอยู่ใกล้ไม่ได้ไปไหนหรือเปล่า
พี่สงครานเขาก็เลยมาขอให้ครูบาน้อยเนี่ย

แล้วก็อยากให้แฟนสาวไปที่ชอบที่ชอบ

เขาก็นับถือครูบาน้อยด้วยกันเหมือนกัน

กันค่ะ ที่ถ่ายจากกล้องของเรานะครับ

ก็ยืนยันว่าเป็นรูปมือที่โผล่มา

แต่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าอะไรยังไงนั้น

แล้วก็หลังจากที่เอารูปถ่ายไปให้เพื่อน

เป็นเป็นมือของผู้ตายจริงๆ

ทำพิธีให้ก็หวังว่า ชีวิตทุกคนก็คงจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่มีเหตุ ที่มันมันไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้นครับ
มันก็เป็นเรื่องที่พูดยาก

คือหลายคนดูข่าวก็เอ๊ะมีคนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า

แต่เรื่องนี้มันก็ไม่มีข้อพิสูจน์อะเนาะคุณสุภาษรา ยัง

แต่ว่าบรรดาพี่สงการแล้วก็เพื่อนเขาไปทำบุญ
เพื่อความสบายใจแล้วนะค่ะ